ลากเข้าป่าไปข่มขืนเขาแล้วตัวเองก็หลบหนีขึ้นป่า
ขึ้นเขาไปนี่ผู้ก่อเหตุนะครับตามกันอยู่สองวันวันนี้ได้ตัวแล้ว
นะฮะตำรวจสพสำนักทองจังหวัดระยองเนี่ย หลังจากที่ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุคนร้ายฉุดผู้หญิงเข้าป่าแล้วก็ข่มขืนในสวนยาง
พาราหมู่สาม ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองระยองเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น
กันยายนนะครับ ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะหลังจากได้รับ
แจ้งเหตุมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าหญิงสาวที่อายุสามสิบห้าปี
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย ตอนนั้นเธอก็ยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นนะครับผู้ก่อเหตุคือนายชัยยศเลียวคำหรือว่าใน
โออายุสี่สิบแปดปี นี่นะฮะเป็น คนที่มีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา คือใน
โอ้ชัยยศเนี่ยทำทีเป็นติดต่อขอซื้อรถกระบะนะฮะ
แต่อ้างว่าไม่สะดวกไปเซ็นสัญญาที่โชว์รูมนะฮะ
ผู้เสียหายนี่เขาก็ ขับรถเอาเอกสารมาบริการให้กับลูกค้าใช่ไหม
อ่าเขานัดหมายตรงเนี้ยสวนยางพาราก็มาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พอมาถึงเนี่ยผู้เสียหายบอกเห็นนายชายศเนี่ยท่าทางดูไม่น่าไว้วางใจ
เธอก็พยายามระวังตัวนะฮะก็คือไม่ลงจากรถนะครับ ค่ะ
แต่นายชายศนี่มาถึงรถใช้มีดบังคับข่มขู่ลากลงมาจากรถนะฮะ
แล้วก็พาเข้าไปป่าข้างทาง แล้วก็ข่มขืนผู้เสียหาย
ชาวบ้านที่ขี่รถผ่านมาพอดีเห็นนายชายศเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
นายชายศก็เห็นชาวบ้านก็รีบขี่จักรยานยนต์หลบหนี
ผู้เสียหายก็วิ่งออกมาจากป่ามาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ตอนนั้นก็พยายามช่วยกันตามนะฮะทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจนะครับ
ปิดป่าไล่ล่าตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยนะฮะ ตั้งแต่วันเกิดเหตุเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา

มันไม่มีอะไรหรอกออกมาคุยกัน ยุงกัด เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
ไม่ต้องหนีแล้วออกมาเถอะ
บ้ากันเลย อืม ไอ้โอ้ย

มีตอนที่เขาพยายามตะโกนบอกให้ออกมามอบตัวนะฮะ นี่ ยุงกกยุงกัดอะไร
ไม่ออกมาเลยนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับ
มีชาวบ้านเห็น ผู้ก่อเหตุเนี่ยลงมาจากเขา นี่เขาติดป้ายประกาศแบบตามตัวกันเลยนะฮะ
คือลงมาจากเขาก็หนีกลับขึ้นไปอีก คาดว่าเมื่อวานลงมาเพราะหิวนะฮะ
ไม่มีอะไรกินนะฮะก็เลยลงมานะครับก็เอาภาพถ่ายของในโอนี่ชัยยศนี่ฮะ
เอาไปติดอยู่ทั่วหมู่บ้านเลยประกาศว่านี่คือบุคคลอันตราย นี่ผู้ก่อเหตุนะครับ
จนไปเจอเบาะแสล่าสุดนะคือแอบไปขโมยโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านที่เขาไปกรีดยาง
ที่วางไว้หน้ารถจักรยานยนต์เอาไปสองเครื่องนะฮะ
เช้าเมื่อวานนี้นะครับมีชาวบ้านมือถือหายไปสองเครื่อง
และเช้าวันนี้ครับสองตุลาคม เจ้าหน้าที่จับได้แล้วนะครับ
ในสภาพอิดโรยนะหลังปิดล้อมพื้นที่อยู่สองวันสองคืน
นี่ซ้ายมือฮะเจอในโอชัยยศที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ลงมาอีกฮะหลังจากเมื่อวานลงมาแล้วก็หลบขึ้นไป
ในมือเนี่ยถือถุงใส่กล้วยหอมอยู่ด้วย คาดว่าคงหิวอะนี่
ลงมาแล้วก็มาหาเสบียงอีกแต่วันนี้ถูกจับได้นะฮะตั้งแต่เช้าเลย
ตำรวจก็คุมตัวนายชายศไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดแรกเป็นจุดที่ใช้มีดเนี่ยจี้หญิงสาวผู้เสียหายเข้าป่าสวนยาง
แล้วก็ไปที่ข้างสระน้ำโอ้โหแล้วโหดมากนะฮะคือจากคำรับสารภาพเนี่ย
บอกจับเขากดน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะขืนใจเขา แล้วก็หนีเขา
ไปขึ้นไปอยู่บนเขา จนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็แอบลงมาจากเขานะ
มาขโมยมือถือชาวบ้านไปสองเครื่องหนีขึ้นไปบนเขาอีกครั้งหนึ่ง
เช้าวันนี้ลงมาใหม่ นะมาหาเสบียง มาหาข้าว ตามบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็ถูกจับกลุ่มตัว คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ในท้องที่ของสพสำนักทองจังหวัดระยองนะครับ
วันนี้ตำรวจให้ในโอชัยยศมาชี้ของของกลางนะฮะ
พกติดตัวในวันเกิดเหตุพวกมีดปลายแหลมโทรศัพท์มือถือสองเครื่องที่ขโมยมา
นี่มีดที่ใช้ไปขู่เขานะครับ
ผู้ต้องหานี่ก็ อ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองมีเจตนาจะซื้อรถจริง นะ
แต่หลังจากเห็นเซลล์สาวเนี่ยเขาเดินทางมาถึงเนี่ย ก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
อดใจไม่ไหว ก็เลยลงมือไปก่อเหตุข่มขืนเขา

ก็คือเราตั้งใจนัดเขาเพื่อมาก่อเหตุเลยใช่ไหม

ทำสัญญาว่าจ้าง

มีคุณป้านะฮะที่ถูกขโมยมือถือไปนะครับบอก เช้าเมื่อวานนี้ช่วงออกไปกรีดยางเนี่ยหกโมงเช้านะหกโมงกว่า
อากาศมันก็ขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกนะ ก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไว้ที่บ้าน
แล้วก็กลับมาช่วงหกโมงเช้า พบว่ามือถือหายฮะ นี่จนมาทราบข่าวก็คือคนที่ขโมยไปก็คือในโอผู้ต้องหานี่แหละ
วันเสาร์กลางคืนใช่พอกรีดยางเสร็จก็พักอยู่ที่เพลิงอะนะ พักอยู่ที่เพลิงแล้วพอหกโมงฝ่ากับเจ็ดโมงเนี่ย
ก็จะไปหยอดน้ำกรดแต่ด้วยว่าอากาศมันไม่ค่อยดีก็เลยไม่เอาโทรศัพท์ไป
ก็จะไว้ที่เพลิงนั่นแหละ อืมนั่นแหละพอกลับลงมาอีกทีประมาณเก้าโมงก็มันไม่อยู่แล้ว
คุณเนติชาวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะฮะจุดที่ในโอหลบหนีเนี่ยนะฮะ
ซึ่งสวนยางพาราจุดเกิดเหตุเนี่ยที่หลบหนีไปนี่อยู่ห่างจาก จุดเกิดเหตุสักสิบกิโลเมตรนะครับ
นี่หนีไปไกลเลยนะนี่ฮะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า เห็นนายโอเนี่ยเดินมาเคาะประตูบ้านนะตะโกน
นี่บอกน้องน้องเปิดประตูหน่อยจำพี่ได้เปล่าพี่เคยช่วยกรีดยางให้น้องไง
แต่เจ้าของสวนยางเขาบอกเขาไม่รู้จักเขาไม่เคยเจอเลย ผ่านไปสักพักนายโอเดินไปบ้านอีกหลังนึงนะฮะ
แล้วก็ถามว่าจะเอาโทรศัพท์สองเครื่องนี้มาขายจะซื้อไหม คือหนีไปสิบกิโลอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เขาอาจจะไม่รู้เรื่องว่าเอ๊ะนายโอไปก่อเหตุอะไรมานี่ฮะแล้วขอยาเส้นขอข้าวกินแล้วก็เดินหายไป
แต่มีชาวบ้านจำได้ว่านี่คือคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงแล้วหลบหนีเขาก็เลยโทรไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกัน ประมาณสักสองทางอะ ครับ เขาเขานี่ น้องน้องเปิดประ สองครั้ง ใช่ไหมเสียงเสียงประมาณไหน
ให้พี่หน่อย ครับผม แบบนี้เลยใช่ไหม อ่าแล้วตอนนั้นพี่ขาวแอบดูอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ในห้องนี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่ตรงห้องแล้วเราก็แอบแอบดูทางรูนี่เหรอพี่ อยู่ในห้องนี้ ใช่ได้รู้นู่นนะไปนู่นนะ เขาเลยเขาเดินไปเลย ใช่เลยแหละ อ๋อ ก็เห็นว่าใช่แล้วแหละ ผู้ใหญ่มองนะฮะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลสำนักทองนะครับ
วันนี้ก็พาคุณเนติชาวนี่ไปดูเห็นไหมจุดที่จับในโอได้เมื่อเช้า ค่ะ
นี่ผู้ใหญ่มองนะ แกบอกเมื่อเช้านี่มีชาวบ้านแจ้งมาบอกเห็นโอชัยยศ
เดินอยู่แถวริมถนนก็เลยรีบมาดู พอเจอเนี่ยผู้ใหญ่มองบอกก็เลยเข้าไปถามบอก ค่ะ
หิวข้าวไหมจะไปไหนมา เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว ไม่ต้องกลัวนะ
พยายามปลอบใจไว้ก่อนนี่ผู้ใหญ่มองขวามือเห็นไหมตอนที่จับในโอ
อันนั้นไม่ใช่ในโอนะซ้ายมือนะ โอนี่ขวามือนะ ซ้ายนั่นเนติชาว
เออเขาแสดงท่าทางให้ดูตอนจับนั่นแหละค่ะ
ซ้ายนี่เนขวานี่โอแต่ผู้ใหญ่มองกำลังสาธิตให้ดูนะฮะ
แต่เมื่อเช้านี่คุมตัวได้คือกลัวนายโอจะหนีผู้ใหญ่มองบอก
ก็เลยพยายามปลอบใจบอกเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่พาไปหาข้าวกิน
นายโอก็ทำท่าเหมือนจะหนีฮะก็เลยรีบเข้าไปประชิดตัวแล้วก็ล็อกแขนเอาไว้
ก่อนจะแจ้งคนให้มาช่วยกันจับกลุ่มตัว
ใช่ปุ๊บผมก็เข้าล็อก ล็อกครับล็อกเนี่ย ก็คือล็อกเลยใช่ไหม
ให้เขาก้มแบบนี้ใช่ไหม ฮะเขาก้มครับแล้วผมก็คือผมล็อกสองแขนนะ
ล็อกแขนแล้วแล้วก็กดอย่างนี้แล้วผมก็ตามตามนี่ของเขาค้น

เราได้คุยกับ อดีตพี่เขยของในโอนะฮะ บอกว่าก่อนหน้านี้ในโอเนี่ยบวชพระนะ
บวชเป็นพระอยู่ที่สงขลา แล้วก็ศึกออกมา พอศึกออกมาก็มาคบหา อยู่กับ น้องสะพ้าย
ที่เป็นแฟนเก่าของนายโอก็ยังเตือนว่าผู้ชายคนนี้ท่าทางน่ากลัวนะ
ให้ระวังตัวด้วยเพราะมีนิสัยชอบเล่นโซเชียล
แต่เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ฮะนี่อดีตอดีตพี่เขยนะ
บอกว่ามีโปรไฟล์เฟซบุ๊กนี่สิบกว่าบัญชีนะไม่รู้สร้างไว้ทำไมเยอะแยะ
แล้วตอนที่มาอยู่บ้านเนี่ยอยู่ในครอบครัวเนี่ยตอนยังอยู่ครอบครัวเดียวกันนี่
จะเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยใส่ชื่อเดียวกันหมดเลยนะพี่อุ๋ย

ค่ะ ขวัญจะเพิ่มเป็นเพื่อนหน่อยไหม

ตอนที่อยู่ยังอยู่กับอดีตภรรยาเนี่ย
คือเคยไปอนาจารย์หลานเขาด้วยนะฮะ
ชอบดูหนังสือลามกอนาจารย์
เขาก็เลยเลิกแล้วไล่ไปอยู่ที่อื่น
จนนี่แหละมาก่อเหตุข่มขืนผู้หญิง
ก็บอกมึงทำอะไรร้านมึงกูขาดตายอะไรเงี้ย แต่วันนั้นก็อุปนิสัยมันก็ คือไม่เอาด้วยไงก็เลยขับไหลส่งไป เออก็ชอบดูแลมกอันนั้นผมผมไม่ฮะ ก็ทราบจากเมียเขาพูดนะ เออชอบ เล่น เปิดหนังโป้ดูอะไรได้ ตอนนี้ก็ได้ตัวแล้วนะครับ
แจ้งข้อหาเบื้องต้นข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับแล้วก็นวงเหนียวกักขังผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพด้วย เดี๋ยวจะขยาย
ผลแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มเติม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังที่ศาล ค่ะ ชาวบ้านนี่กลัวกันหมดเลยสองวันสองคืนที่จับไม่ได้อะค่ะ